คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้หนีมาแปดปีสุดท้ายคือหนีไม่พ้นค่ะ
ผู้หญิงคนนี้อายุสี่สิบเอ็ดนะคะหนีคดีมาแปดปี
คือก่อนหน้านี้เคยจ้างวานมือปืนไปยิงสามีตัวเอง

บอกว่าแค้นสามีมากเลยที่เอาผู้หญิงไม่เลือกหน้าจ้างมือปืนไปยิงเลยนะคะ

หนีมาแปดปีคุณผู้ชมตอนนี้มาแฝงตัวเป็นหมอนวดแผนไทย

สุดท้ายนี่โดนรวบตัวค่ะ

ตำรวจนำกำลังไปจับเลยค่ะนางเจริญศรีอายุสี่สิบเอ็ดนะคะ
หมายจับของศาลจังหวัดชายาในความผิดฐาน
ลักทรัพย์ความผิดต่อชีวิตความผิดตามพรบออาวุธปืน
คือการจับกลุ่มตัวเนี่ยชุดสืบสวนเขาแกะรอย
รู้ว่านางเจริญศรีหนีไม่ยอมไปศาล
ไม่ยอมไปฟังคำพิพากษาหนีไปอยู่แถวตลาดถนอมมิตร

หนีมาเป็นแปดปีคุณผู้ชมแล้วมาเป็นหมอนวดแผนไทย
สุดท้ายโดนจับตัวจนได้นะคะ

ทีนี้จากการสอบสวนตัวนางเจริญศรีเธอก็บอกว่า
ตอนก่อนเกิดเหตุเนี่ยเธออยู่กินกับสามีมาสิบเอ็ดปี
แต่ สามสี่ ปีหลังสามีเริ่มมีพฤติกรรมเจ้าชู้
โอ้โหเอาผู้หญิงผู้หญิงไม่เลือกหน้าเลย
เอาเงินที่เธอหาได้ไปให้ผู้หญิงค่ะ
เธอจับได้จับได้ทีไรทะเลาะกันทุกที
เพราะว่าไม่ได้จับได้ครั้งเดียวนะจับได้หลายครั้ง

และอดีตสามีคนนี้ทำร้ายร่างกายเธอด้วยนะคะ
เธอบอกเธอรักมากนะเธอผูกพันกับอดีตสามีคนนี้มากนะ
แต่ก็กลัวว่าวันหนึ่งสามีจะฆ่าเธอ
เพราะว่าทะเลาะกันแล้วก็โดนทำร้ายตลอดเลย
และสามีคนนี้ก็พกปืนตลอดเลยเธอเก็บความแค้นมาเรื่อย
วางแผนค่ะจ้างมือปืนไปฆ่าสามีครับ
เงินค่าจ้างคือแสนนึงนะคะ
พอมือปืนก่อเหตุเสร็จไปขโมยสร้อยคอทองคำน้ำหนักห้าบาท
และปืนที่อดีตสามีพกไว้ขโมยเอาไปด้วย
แล้วก็หนีมาอยู่กรุงเทพมาแฝงตัวทำอาชีพนั้นอาชีพนี้
จนสุดท้ายล่าสุดมาเป็นหมอนวดแผนไทยหนีมาแปดปีกว่า
และตำรวจก็มาจับกลุ่มตัวจนได้ค่ะ
เจ้าของร้านตกใจเลยสิ
เจ้าของร้านนวดบอกว่าก็ผู้หญิงคนนี้มาสมัครงานเป็นหมอนวดที่ร้านเมื่อครึ่งปีได้แล้วมั้ง
ที่ผ่านมาก็ไม่เคยรู้ว่าเขาไปก่อเหตุอะไร
จนตำรวจมาจับตัวถึงรู้นี่แหละว่าเธอไปจ้างวานมือปืนฆ่าสามี
มีลูกค้าประจำเยอะนะจริงแล้วที่มานวดกับผู้หญิงคนนี้
ลูกค้าประจำคุยกับนักข่าวบอกงงเลย
นวดกันเป็นประจำเนี่ยนางเจริญศรีเนี่ยก็คงนวดดีอะ

งงเลยอยู่ดีตำรวจมาจับหมอนวด
คือตำรวจบุกไปจับตอนที่กำลังนวดอยู่นะพี่อุ๋ย
ลูกค้าบอกกำลังนวดอยู่อ้าวตำรวจมาจับหมอนวดฉัน
ลูกค้าบอกว่าคือนางเจริญศรีเอาจริงตอนเป็นหมอนวด
ก็เป็นคนอัธยาศัยดีขยันทำงานบริการดีนวดดี

พอถูกจับก็แอบสงสารเหมือนกัน
เพราะเหมือนกับว่าต้องเลี้ยงดูลูกอายุสี่ขวบด้วย
คือบางวันที่นางเจริญศรีไม่มีลูกค้า
ตอนนี้ก็เลยแอบเป็นห่วงลูกของนางเจริญศรี
เพราะว่ากลัวว่าจะไม่มีคนดูแลต่อค่ะ
ป้าบอกตำรวจมาเอาน้องพึ่งไปแล้วยังตกใจเลย

คือเราเองก็ไม่รู้ ไม่คาดคิดไม่
เราไม่รู้ว่าพื้นเพลเข้ามาจากไหน
เรารู้แต่ว่าเขาเป็นคนใต้เราก็ไม่รู้ว่าเขา
แต่กับคนในระแวกนี้แกก็ ดีกับทุกคน

ถือว่าน้องพึ่งถือว่าน้องพึ่งเป็นคนดี
คนดีคนหนึ่งเลยแหละไม่เอาเปรียบใครไม่รังแก่ใคร
ล่าสุดวันนี้นะคะทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตในอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ

ก็เจอลูกชายของผู้เสียชีวิตอยู่คนเดียวในบ้าน
คือเขาก็เล่าให้ฟังว่า พ่อกับแม่ของผู้เสียชีวิต เสียชีวิตไปนานแล้ว
ตัวลูกชายของผู้เสียชีวิตก็อยู่กับน้องอยู่กับลุงกับป้า
แล้วก็บอกว่าเมื่อก่อนอยู่บ้านหลังเนี้ยก็มีพ่อแม่มีน้องแต่หลังเกิดเรื่อง คือแม่ก็หนีไปไง
ตอนนี้น้องถูกส่งตัวไปเรียนที่โรงเรียนประจำทำให้อยู่บ้านคนหลังนี้คนเดียวเลยนะคะ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาแม่หนีไปแล้วแบบหายเงียบไปเลยไม่เคยติดต่อมาเลย
ถ้าถามว่าแล้วมีความผูกพันกับแม่ไหมอะ ลูกก็บอกว่าแหมมันก็ลำบากใจที่จะตอบอะเนาะ อืม
เพราะว่าไปจ้างวานมือปืนมาฆ่าพ่ออย่างนี้
ทีนี้ค่ะเมื่อเช้าญาติมาบอกว่าตำรวจจับแม่ได้แล้ว
แล้วก็กำลังส่งตัวไปที่สถานีตำรวจภูทรท่าชนะ ก็ไปเยี่ยมแม่ค่ะ

เจอหน้าแม่ครั้งแรกหลังจากที่ไม่เจอกันมาหลายปีเพราะว่าแม่หนีไป
แม่ให้แหวนทองมาหนึ่งวงน้ำหนักหนึ่งสลึง
ลูกชายก็เลยบอกว่าเอาจริงเรื่องที่เกิดขึ้นมันก็ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรอะ

ตัวลูกชายก็บอกว่าพอแม่ติดคุกแล้วเนี่ยก็ตั้งใจว่าก็คงจะต้องไปเยี่ยมแม่บ้างแหละ

พร้อมจะให้อภัยแม่ เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วคิดว่าแม่ก็รับกรรมในเรือนจำเนี่ยค่ะ อืม
ก็น่าเห็นใจน้องเขานะ ใช่ไหม